พาคุณผู้ชมมาดูศิลปินลูกทุ่งบ้านเรานะคะมากมายความสามารถค่ะ
นอกจากตัวเองจะมีเพลงแบบคิวงานแน่นเอียดแล้วนะคะยังทำหน้าที่เป็นป่าดันค่ะ
ผลักดันศิลปินใหม่นะคะสร้างสรรค์ผลงานที่โอ้โหประดับวงการมากมายกันเลยทีเดียวละค่ะ
เริ่มกันที่ศิลปินสายเลือดอีสานคนนี้ค่ะขาขาวสาวลำซิ่ง หญิงลีศรีจุมพลนะคะ เธอรับปากจากคุณพ่อไกรสอนแสงอนันต์ค่ะ
ว่าจะช่วยดูแลลูกชายทายาทคนเดียวของราชินีลูกทุ่งแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะ
พร้อมสัญญาว่าจะผลักดันหนุ่มเพชรเข้าสู่วงการเพลงอีกครั้งค่ะ งานนี้นะคะพ่อปุ้มไกรสอนก็ขอบคุณจากหัวใจค่ะ
ที่ช่วยดูแลลูกชายต่อจากคุณพ่อค่ะตอนนี้ก็ใกล้จะเป็นความจริงแล้วนะคะ
เพราะว่าทั้งคู่ได้มาร่วมงานกันในซิงเกิ้ลเพลงที่มีชื่อว่าตั้งวงค่ะ
กรกฎาคมก็คือเดือนนี้ได้ฟังกันอย่างแน่นอนค่ะซึ่งถือว่าพี่หญิงลีเตรียมดันหนุ่มเพชรเต็มที่เลย
ใช่แล้วค่ะอีกหนึ่งศิลปินที่งานร้องเพลงรุมแน่นมากนะคะ
น้องอีฟเหรอ ใช่น้อง
ไม่ว่าจะไปแสดงคอนเสิร์ตที่ไหนก็จะไปร้องเพลงที่ไหน
ควงสองสาวลูกทุ่งนี้ไปด้วยนะสองสาว

แนะนำแล้วก็คอยสอนงานต่าง
ที่สำคัญพวกหนูหวังว่าสักวันหนึ่งจะมีเพลง
ร้อยล้านวิวแบบพี่แซคร้อยล้านวิวแบบพี่แซคนะคะ
น้องอีฟน้องอีฟค่ะ
อันนี้ก็เป็นน้องในค่ายครับ
วันนี้ที่เอามาแบบว่า ช่วยงานครับผม

ก็อยากโปรโมทน้องครับผม
จริงแล้วทุกคนที่เข้ามาอยู่ในค่าย
เราก็ไม่ต้องสอนสอนอะไรเยอะหรอกฮะ

ในการแสดงแล้วก็การร้องเพลงอยู่แล้ว

เออชื่อเขาเก๋เนาะ น้องมะปิง น้องเก๋ จำได้เลยอะ

กับน้องที่มีความรักและความชื่นชอบ
ในการร้องเพลงสำหรับพี่ลำยอง

จากตัวของพี่นกนะคะที่หอบ
เอาความฝันของตัวเองนั้นไปเพื่อที่จะ

กลับไม่เป็นอย่างที่คิดเนาะพอมาวันหนึ่งค่ะ
พี่นกเนี่ยก็ได้มีโอกาสมากขึ้น
ก็ได้เจอน้องที่มีความฝันอยากจะเป็นศิลปิน

ก็เลยทำหน้าที่ปั้นเด็กพร้อมกับเล่าความรู้สึกให้ฟัง
ว่าพี่รู้สึกภูมิใจกับสิ่งที่ตัวเองทำมากเลย
ได้เห็นเด็กๆมีความมุ่งมั่นได้มีงานมีเงินมาเลี้ยงครอบครัวโอ้ยเห็นแบบนี้พี่ปลื้มใจ อืม อยู่เบื้องหลังก็รู้สึกว่ามัน
ดีใจนะมันภูมิใจแล้วทีนี้พอเห็นเด็กมีรายได้เข้ามาไปร้องเพลงเด็กได้ตรงได้ติ๊บ ก็ก็ดีใจเราเป็นครูมาก่อนแฟนก็เป็นครูมาก่อน แล้วทีนี้เห็นเด็กมีความฝัน เรา
ก็อยากให้ความฝันเด็กเป็นจริงขออย่างเดียวคือเด็กต้องมีความกระตันอยู่ถ้าเด็กไม่มีความ
กตันยูปั้นไปก็เสียแรงเปล่า